ยังคงมีอากาศเย็นได้ในตอนเช้าคุณผู้ชม

ยอดดอยยอดภูยังคงหนาวจัดค่ะ

ภาคกลางและภาคตะวันออกดึกถึงเช้าอากาศเย็น
เช้าเช้ามีหมอกกลางวันค่อนข้างร้อนค่ะคลื่นลมสงบ
ในขณะที่ภาคใต้เนี่ยมีฝนเล็กน้อยร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่
คลื่นลมสงบกลางวันรู้สึกร้อนได้ถึง สี่สิบ องศา
ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ
ดึกถึงเช้าอากาศค่อนข้างเย็นมีหมอกในตอนเช้า
ส่วนกลางวันนี้ร้อนแดดแรงเลยค่ะ Many parts of the country is currently facing a drought, so please pay attention to management of irrigation systems to cope with drought and water scarcity.